คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องนี้ก็คงจะยาวแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะเอามาเตือนภัยกันอยู่ตลอดเวลา
ลิงก์อะไรต่างๆจะส่งมาทางไลน์บ้าง
ถ้ามันแปลกผิดปกติอย่าไปกดอย่าไปยุ่ง
ใครหลอกให้เราโหลดแอปพลิเคชันอะไรต่างอย่าทำ
ไม่อย่างนั้นจะเหมือนแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวคนนี้แทบจะเป็นลมล้มทั้งยืน
มิจฉาชีพอ้างเป็นสรรพากรค่ะ
ปรากฏถูกดูดเงินหายหมดบัญชีล้านหกแสน

โอ้โห นี่คือหมดเลยใช่ไหมหมดเลยเธอหมดเลยจริง

คุณบุญทันเสวิสิตอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวและร้านขายของชำอยู่ในหมู่บ้านโคก

มิจฉาชีพโทรมาหาแล้วบอกเป็นสรรพากร
แล้วเนี่ยพี่เขาเล่า สิบเก้า มกราคมนะคะ มีคนโทรเข้ามาบอกเป็นสรรพากรนะ
จะยกเลิกแอปถุงเงินหรือเปล่า

พี่เขาบอกตอนนั้นไม่สะดวกคุยตอนนั้นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
ทีนี้เขาบอกว่าปรากฏมันเหมือนมันโทรมาอีก
โทรมาบอกว่าสั่งให้พี่เขาไปเสียภาษีย้อนหลัง
พี่เขาก็เลยตอบไปว่าเสียภาษีแล้วปีละสองครั้ง
จากนั้นปลายสายบอกถ้าเสียแล้วยืนยันการเสียภาษีหน่อย
ให้พี่เขาทำรายการผ่านทางไลน์
ตอนนั้นเขายุ่งอยู่เขาก็เลยเอามือถือให้ลูกสะพ้ายไปปรากฏคงไปกดอะไรเข้าวะแหละแล้วกลายเป็นมือถือค้าง
เขาเอกใจแล้วเฮ้ยเคยดูข่าวไทยรัฐ
เฮ้ยรีบปิดเครื่องแต่เครื่องมันปิดไม่ได้แล้ว
สุดท้ายพอไปเช็คเงินในบัญชีสามบัญชีค่ะ
หายไป หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาท เกือบล้านเจ็ดอะ โอ้โฮ ตาย ๆ ครับ
รีบติดต่อไปที่ธนาคารสองแห่งปรากฏว่า
เงินจากบัญชีของธนาคารแห่งหนึ่งนะคะสาขาด่านซ้าย
โอนไปที่บัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อว่านายสิทธิชนสาลี
แล้วยังมีบัญชีของพี่เขาอีกนะคะที่กรุงไทยอีกสองบัญชี
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่แนะนำว่าให้ปิดบัญชีไปก่อน
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่เคยผูกบัญชีกับแอป
หรือมีการถอนเงินอะไรออกไปเด็ดขาดพี่บุญทันเล่าแบบนี้
ทางด้านลูกสะพ้ายค่ะนางสาวกันติมาแข็งขันบอกว่า
อยากให้ธนาคารมีมาตรการรักษาความปลอดภัย
บัญชีของลูกค้าให้มากกว่านี้ค่ะ
หนูไปทกศหนูถามว่าอันเงินที่โอนเข้าไปบัญชีปลายทางนี้มันเป็นชื่อของใครทกศบอกนะคะ
แต่พอไป ค่ะ พอไปกรุงไทยให้ตรวจสอบ ชื่อปลายทางค่ะ ไม่ตรวจแล้วก็ว่าหนูถามว่าระงับได้ไหมคะ คือให้ข้อมูลทั้งหมด บอกให้ตรวจสอบตัว
ของปลายทางก็ไม่ทำอะไรเลยค่ะ นี่แล้วก็มีแล้วก็บอกให้ปิดบัญชีแนบเงินให้ก่อนเลยค่ะ คือหนูอยากจะ
ถามว่าเวลาเอาเงินไปฝากค่ะ ธนาคารไม่เห็นจะว่าอะไร แต่พอเราได้รับความเสียหายแบบนี้ค่ะทำไมไม่ได้รับความช่วย
เหลืออะไรเลย เสียอย่างเดียว คือเงินล้าน
คือจะบอกว่าติดตามเหมือนกัน
บอกพี่ขวัญนิดนึงว่าเชอรี่เพิ่งสไลด์เฟซบุ๊กเนี่ย
เพื่อนเพิ่งโพสต์ร่ายยาวมาเลยบอกว่าโดนมิจฉาชีพ
แต่ยังดีเขามาในช่องทางเหมือนกันเลย
สไตล์สรรพากรแต่ว่ายังโชคดีที่เพื่อนไหวตัวทัน
บอกว่าดูข่าวไทยรัฐบ่อยไม่ได้โอนไป
สองรายเจอแบบเคสคุณป้านี้เลย
ย้ำให้หนักให้แน่นสรรพากรไม่มีให้ทำธุรกรรมทางไลน์

ไม่มีแน่นอนเราต้องยื่นภาษีผ่านทางเว็บไซต์ของสรรพากร

พี่ก๊อฟสังเกตไหมว่าช่วงนี้ทำไมถึงใช้เป็นกลยุทธ์

พอดีก็ใช้จังหวะนี้เลยมิจฉาชีพ
ทีนี้เข้าใจนะตัวลูกสะพ้ายก็บอกนะยืนยัน

อยากจะเรียกร้องให้ธนาคารคืนเงินมา
เพราะมองว่าธนาคารควรมีระบบระบบความรักษาความปลอดภัยให้กับลูกค้ามากกว่านี้
ติดใจว่าเธอไปแจ้งเรื่องธนาคารเงินหายเป็นล้าน
แต่ธนาคารไม่ได้อายัดทางปลายทางบัญชีอะไรต่ออะไร
จริงเคสอย่างนี้มันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว

ฝากง่ายเชียวแต่พอเวลาเกิดเรื่องกันมา